ก็เหมือนที่อ่างทองก็เหตุหึงหวงที่ทำให้น้องจ้อยต้องเสียชีวิตนะ
น้องจ้อยหญิงสาววัยยี่สิบห้าปีถูกในตั้มสามี
ทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็ให้พ่อตัวเองมาช่วยเอาศพของภรรยาเนี่ย
ก็มาจากความหึงหวงค่ะนะฮะวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพแล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับที่วัดพวงทองที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
น้องจ้อยนะครับนางสาววันนิดาบุญเนธ อายุยี่สิบห้าปีนะครับ
ถูกสามีทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตแล้วก็อำพลางศพฝังศพเอาไว้
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพที่วัดพวงทองตะบนแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ
ชาปนกิจศพกันเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
น้องจ้อยถูกในเมฆสุขคำหรือว่าในตั้มชื่อเล่นเนี่ยชื่อตั้มนะฮะ
ชื่อจริงชื่อในเมฆอายุสามสิบสองปีสามี
ทำร้ายด้วยการบีบคอจนเสียชีวิตอ้างว่าเหตุหึงหวงนะครับ
จากนั้นก็เรียกนายวัญชัยสุขคำอายุหกสิบสองปีที่เป็นพ่อ
ให้มาช่วยพาศพเนี่ยไปฝังดินไปอำพลางในร่องสวนของสวนมะม่วง
งานชาปนกิจศพวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ คุณแม่ของน้องจ้อยก็คือนางบุญชู
ร้องไห้ตลอดเวลานะฮะเนี่ยฮะ คุณแม่ก็อยู่แต่ที่หน้ารูปของลูกสาวฮะ
ร้องไห้รูป รูปของลูกสาวตลอดเวลานะครับ
เหมือนกับเป็นการบอกลากันเป็นครั้งสุดท้าย
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตอนที่เริ่มเคลื่อนศพออกจากสาราไปเมนเนี่ยนะฮะ
จะนำศพขึ้นเมนเนี่ยโอ้โหอยู่ดีนี่ ฝนนี่ตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ
ตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา ต้องหยุดพิธีไปก่อนสามสิบนาทีอะ
ถึงมาเริ่มพิธีกันต่อนะครับ นี่ฮะ ตกหนักมากนะครับ
ระหว่างที่มาเริ่มพิธีได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะคุณแม่น้องจ้อยนี่ก็เป็นลมนะครับ
ญาติญาติต้องช่วยกันประถมพยาบาลตลอดเวลา
คุณแม่ยังทำใจไม่ได้นะครับ คุณพ่อของน้องจ้อยนะครับ
นายสำริทบุญเนธวัยสี่สิบห้าปีบอกว่าเมื่อกลางดึกคืนวันที่สิบแปดสิงหาคม
วันนั้นลูกสาวหายตัวไปแล้วหายไปเป็นวันแล้ว
มีเพื่อนบ้านกับชาวบ้านหลายคนบอกว่ายังเจอลูกสาวอยู่นะครับตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเสียชีวิตแล้วนะฮะ
แต่มีคนบอกว่าเห็นน้องจ้อยเนี่ยไปนั่งก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถือ
อยู่ที่สาราริมบึงหน้าบ้านพ่อกับแม่นี่แหละ แต่ตอนนั้นพ่อกับแม่เนี่ย
ยังตามหาน้องจ้อยไม่เจอเลยนะรู้แต่ว่าหายตัวไปยังตามหาไม่เจอ
แต่มีคนบอกเนี่ยเห็นน้องจ้อยมานั่งอยู่ตรงเนี้ย สาราริมน้ำริมบึงที่หน้าบ้านพ่อกับแม่
ตอนนั้นที่ชาวบ้านมาบอกเนี่ยยังคิดว่าเออลูกสาวคนเล็กหรือเปล่า
ค่ะ นะ แต่พอเจอศพน้องจ้อยปุ๊บ
ซึ่งไล่ไปไล่มาเนี่ย เสียชีวิตตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคม
ถูกในตั้มสามีทำร้ายตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคม แล้วเอาศพไปฝังอำพรางเนี่ยนะ
กว่าจะเจอกันตั้งวันที่สิบเก้า ยี่สิบ เอ้าแล้ววันที่สิบแปดสิงหาคม
ที่สาราริมบึง ที่ชาวบ้านบอกเห็นน้องจ้อยนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่เนี่ย
ใคร ใช่เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะใคร ทีแรกพ่อกับแม่คิดว่าเออลูกสาวคนเล็กหรือเปล่า
ค่ะ ก็เลยย้อนคิดถึงเรื่องนี้แล้วไปถามลูกสาวคนเล็ก
ลูกสาวคนเล็กบอกว่าคืนนั้นไม่ได้ออกไปนั่งเล่นหน้าบ้านเลย อืม
พ่อกับแม่ก็เลยคิดว่าในคืนวันนั้นน้องจ้อยคงกลับมาที่บ้านนั่นแหละ
หลังจากถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้ว กลับมาหาพ่อหาแม่หาน้องที่บ้าน
แต่คงจะเข้าบ้านไม่ได้ พอพบศพลูกสาวเสร็จแล้วเนี่ย ค่ะ
พอไล่อย่างนี้แล้ว ก็เลยไปจุดทูบบอกเจ้าที่ที่บ้าน
บอกว่ายังไงเนี่ย ให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
เปิดทางให้น้องจ้อยลูกสาวเนี่ยเข้าบ้านได้ตามปกตินะ
ปรากฏว่าคุณพ่อน้องจ้อยบอกว่าคืนวันนั้นนะฮะคุณเขียนมาสอน
หลังจากเจอศพนะแล้วจุดทูปบอกเจ้าที่เสร็จ
บอกว่าขอให้น้องจ้อยเข้าบ้านได้เนี่ย พ่อบอกว่าเห็นลูกสาวเนี่ย
มานอนกอดแม่อยู่บนที่นอน แบบนี้เลยนะฮะ จะบอกว่าตาฝาดหรือเปล่า
มันมองไม่ชัดหรืออะไรยังไงหรือเปล่ามันก็ไม่น่าจะใช่
เพราะจุดที่ภรรยาเขานอนอยู่เนี่ยก็คือแม่น้องจ้อยนอนอยู่เนี่ย
แล้วข้างที่พ่อเขาเห็นลูกสาวมานอนกอดแม่เนี่ย
มันมีรอยน้ำเปียกเป็นทางยาวแบบเป็นรูปคนนอนเลยอะ ค่ะ นี่ฮะก็เลยเชื่อว่า
จ้อยเนี่ยต้องมาหาพ่อกับแม่เพราะในหลุมฝังศพที่ไปเจอที่ถูกอำพลางเอาไว้อะ
มันเต็มไปด้วยน้ำ น้องจ้อยตัวเปียก เนี่ยมานอนแล้วเป็นรูปอย่างนี้เลยอะ
นี่ฮะคุณพ่อบอกนะครับเป็นร่องรอยแบบน้ำเปียกที่นอนเป็นรูปคนนอนแบบ
เวลาเราตัวเปียกน้ำแล้วไปนอนที่ที่นอนอย่างนั้นเลยอะนะ
พ่อเลยบอกว่าอยากจะบอกไปถึงลูกว่าถ้าบอกได้นะ
อยากบอกลูกสาวก็คือน้องจ้อยว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว
เพราะในตั้มคนร้ายถูกจับได้แล้วพ่อของในตั้มที่ช่วยอำพลางศพก็ถูกจับได้แล้ว
ตอนที่เจอศพวันแรกมาเขาข้างบ้านเขาเห็นกัน
ประมาณเที่ยงคืนนะครับ นั่งอยู่ที่สาราเข้าบ้านไม่ได้
แต่แรกแม่เขายังไม่ได้เรียกเข้า ชาวบ้านเขาเห็นจะนั่งอยู่เล่น บนเก้าอี้อะ
ตอนเที่ยงคืน พอเรียกเข้าบ้านก็เข้าไปนอนกอดแม่เขา
แล้วก็กอดน้องไปตอนกลางคืนนะครับประมาณตีสามครับ
ไปนอนกอดแม่แม่เขาหลับอยู่ผมตื่นมาตีสามพอดี
เห็นเป็นรูปร่างเขากอดแม่อยู่ อ๋อเปียกเขานอนกับน้องครับ
ผ้าที่นอนเปียกข้างล่างแต่ ข้างบนไม่เปียก
ตอนเขาเก็บตอนเช้าเปียกเปียกเป็นหย่อม
ก็อยากให้เขาไปสู่พบภูมิที่ดีครับไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงน้อง ครับ
เดี๋ยวพ่อจะดูแลแม่น้องให้ดีที่สุดครับ
คุณพ่อของน้องจ้อยบอกว่าเสียใจมากนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าครอบครัวของน้องจ้อยเนี่ย ช่วยเหลือครอบครัวในตั้ม
สามีของลูกสาวมาตลอดนะ ตั้งแต่ลูกสาวไปอยู่กินกับนายตั้มเนี่ย ค่ะ
เป็นคนทำงานหาเลี้ยงสามีแล้วก็พ่อกับแม่สามีด้วยนะ
รวมถึงหลานของสามีด้วย นี่ในตั้มนะฮะที่ถูกจับได้ไปแล้วนะครับ
แล้วเมื่อหลายปีก่อนที่บ้านเนี่ยก็เคยช่วยเหลือในตั้ม
ตอนที่ในตั้มประสบอุบัติเหตุนะอาการเป็นตายเท่ากัน
ลูกสาวมาขอให้ช่วย พ่อกับแม่ก็ไปกู้เงินเขามาสี่ห้าหมื่นบาท
เอามาช่วยรักษาพยาบาลในตั้ม เมื่อวานคุณแม่ก็บอกกับเรา คุณแม่บอกกับเรา
ว่าโอ้โหทุกวันนี้ยังต้องใช้หนี้เงินกู้ที่เอามาช่วยในตั้ม
ตอนที่ประสบอุบัติเหตุอะ เนี่ยแล้ว มาฆ่าลูกสาวเขาอะ ใช่
แล้วเขายังต้องมาใช้หนี้ให้อยู่ อืม
ความรู้สึกที่ดีกับเขาเนี่ยมันผมเสียใจมากเลยผม
เวลาเขาเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยผมเป็นคนรักษาครับ
เสียค่ารักษาพยาบาลทุกอย่างนะครับพ่อเขาก็โตแล้วก็ไม่น่า
น่าจะคิดได้ไม่น่าชักจุงลูกในสิ่งที่ผิดเลย
พัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่บ้านตรงข้ามกับน้องจ้อยนะครับ
อยู่บ้านตรงข้ามบ้านน้องจ้อยเลยเธอยืนยันนะครับบอกว่าเธอกับสามีเห็นน้องจ้อยมานั่งอยู่ที่เก้าอี้สีฟ้า
เป็นเก้าอี้แบบเอ็นได้ที่สาราหน้าบ้านของน้องจ้อยจริงนะครับ
น้องจ้อยนั่งก้มหน้าไม่พูดไม่จาซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ข่าวว่าน้องจ้อยเสียชีวิตไปแล้ว

ไอ้จ้อยจังเลยลงไปมาบอกเอาไอ้จ้อยนี่ว่ามันไม่เข้า
บ้านนั่งก้มหน้าก้มตานึกว่าเล่นโทรศัพท์แต่จริงไม่ใช่ไม่ได้เล่น
โทรศัพท์คือถ้าคนเล่นโทรศัพท์หน้าจอไฟจะขึ้น แต่หน้าจอไม่ขึ้น
มานั่งก้มหน้าแล้วไม่ใช่คนเราคนเดียวที่เคยเห็น
คนที่เขาทำนาข้างบ้านอะข้างบ้านของจ้อยอะก็เคยเจอว่าจ้อยอะนั่งเก้าอี้สีฟ้าอยู่ตรง
นั้นอยู่พอรู้อีกทีรุ่งเช้ามาก็บอกว่าน้องไปแล้วน้องเสียแล้ว เหมือนว่าน้องอยากจะกลับมาบ้านแต่เข้าบ้านไม่ได้หรือ ประมาณนั้น
นั้นนั่งก้มหน้าพี่คนเรามันก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าเข้าบ้านไม่ได้หรืออะไรสัก
อย่างหนึ่งแต่คนก่อนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่าน้องเสียชีวิตหรือว่า
น้องหายตัวไปไม่มีใครรู้เลยเห็นหลายคนแล้วก็ญาติเขาก็เห็นคนที่ชื่อจุ๋มคืนเดียวกันเลย
ที่เห็นเห็นว่าจ้อยตอนรถมอไซค์ ตอนรถมอไซค์คนหนึ่งคนไป แต่
ไม่ได้บอกว่าซ้อนมอไซค์ใครชุดชุดนั้นเลยชุดที่ตายเลยชุดนั้นเลยเสื้อสีขาว
เกงลายดอก วันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้ชมครับถ้าย้อนไปดูคดีนี้นะครับ วันที่สิบหกสิงหาคมเนี่ยในตั้มทะเลาะกับ
น้องจ้อยอย่างรุนแรงในห้องนอนอันนี้ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะบอกว่าจากเหตุ

ตลอดทั้งวันครอบครัวของน้องจ้อย ก็เห็นว่าเอ๊ะน้องจ้อยหายตัวไปแบบ
ติดต่อไม่ได้นะครับถามในตั้มในตั้มก็ไม่รู้เรื่องนะครับเลย
ไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ช่วงเที่ยงเที่ยง
สิงหาคม ในตั้ม ได้โทรศัพท์ไปหานายวัญชัยที่เป็นพ่อ แล้ว
ก็บอกกับพ่อของตัวเองว่าบีบคอน้องจ้อยจนเสียชีวิตแล้ว
ขอให้พ่อเนี่ยมาช่วยหน่อยพ่อก็มาช่วยเอาศพน้องจ้อยเนี่ยไปฝังอำพลางในสวน
มะม่วง สามีฮะกับพ่อสามีเอาศพไปฝังอำพลางในสวนมะม่วงนะครับ สิบแปดสิงหาคมครอบครัว
ของน้องจ้อย มาเจอตัวในตั้ม แต่ในตั้มอ้างว่าไม่เจอน้องจ้อยเหมือนกันแล้วก็ทำทีเป็นว่าเดี๋ยว

อายุทยา ทำเหมือนไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไปช่วยตามหา เนี่ยฮะ สุดท้ายก็หายเงียบไปเลย นะ สิบเก้า
สิงหาคมครับ ตำรวจนะครับไปสอบปากคำพ่อกับแม่ของในตั้มที่สวน
มะม่วง นะตัวในตั้มด้วยแต่ทั้งหมดให้การปฏิเสธบอกไม่รู้ว่า
น้องจ้อยหายไปไหนเหมือนกัน ครอบครัวของน้องจ้อยกับผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปขออนุญาตเจ้า
ของสวนมะม่วงเพราะว่าพ่อของในตั้มเนี่ยรับจ้างเฝ้าสวนมะม่วงอยู่ขอตรวจค้นในสวนมะม่วงหน่อย เพราะเชื่อ
น้องจ้อยอาจจะถูกซ่อนถูกทำร้ายอะไรไว้แถวนี้ แต่ไม่เจออะไรนะฮะไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรเลย เที่ยงยี่สิบสิงหาคม คราว
นี้ตำรวจมาด้วยนะครับ มากับผู้ใหญ่บ้านด้วยแล้วก็แม่ของน้องจ้อยด้วยมาขอเจ้าของสวนค้นหาในสวน
มะม่วงอีกครั้งแต่ในตั้มเนี่ยไปแล้ววันนี้ก็บอกเดี๋ยวผมจะขี่จักรยานยนต์ไปหา
จ้อยอีกวันนี้ก็หายไปเลยอีกแล้วนะปรากฏว่าวันนี้เจอฮะเพราะได้กลิ่น
ก่อนได้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งออกมานะครับแล้วก็ไปพบว่าอ้าว ตรงสวนมะม่วงจุดหนึ่งเนี่ยห่างจากจุดเดิมที่หาเมื่อ
สักร้อยเมตรเนี่ย มีร่องรอยอยู่พอขุดลงไปก็เจอศพน้องจ้อยจริงๆนะครับสพ.
งหานะครับวันนี้นำตัวในตั้มไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอ่างทองแล้วนะครับส่วนพ่อของในตั้ม
ที่ช่วยอำพลางศพ จะไปฝากขังวันพรุ่งนี้นะครับ นอกจากนี้ญาติญาติของ
จ้อยก็บอกว่าในงานชะปนักกิจศพเนี่ยโอ้โห ไม่มีญาติ
ของฝั่งในตั้มมาเลยนะ ไม่มีมาเลยนะฮะคือตัวในตั้มกับพ่อเนี่ยถูกคุมตัว
ดำเนินคดีแล้ว แต่ไม่มีใครมาเลยที่มาเคารพศพน้องจ้อยในการฌาปนกิจศพวันนี้